มากันเนี่ยห้าคนนี่นะฮะเห็นไหมฮะ
ใช่คือมันยาวเนี่ยห้าร้อยกว่าเมตรนะฮะ
รวมกันแล้วเนี่ยมูลค่าเนี่ยสามแสนกว่าบาทนะครับ ได้ไปเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เป็น โกดังนะครับ
ของบริษัทรับเหมาเดินสายระบบไฟฟ้าแห่งหนึ่งที่ตะมนต์ลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
นี่ได้ไปเนี่ยนะครับเปิดประตูแล้วก็ถอยรถเข้ามาแล้วช่วยกันเข็นขึ้นไปนะ
สุดท้ายเนี่ยได้ไปนะฮะตรงนี้นะครับ รอบแรกนี่รอบแรกนะ ม้วนแรกได้ไปแล้ว นี่คือ
ม้วนที่สองนะครับ คือมีพนักงานของทางบริษัทเนี่ยเขาอยู่นั่นแหละนะ แต่เขา
บอกว่าตอนแรกอะเขาได้ยินเสียงสุนัขมันเห่า แต่คิดว่าเออคงเป็น ค่ะ
เห่าทั่วไปเนื่องจากปกติแถวนี้เนี่ยบางทีมันก็มีสุนัขเห่าตอน
กลางคืนอยู่บ้างอืมแต่ทีนี้เนี่ยคนร้ายแก๊งเนี้ยได้รอบแรกแล้วนะฮะเนี่ยครับ
ลงเวลาเยอะแยะไปหมดช่วยกันชี้ช่วยกันแบกช่วยกันเข็นช่วย
กันยกเนี่ย กลับมาอีกนะกลับมาอีกในรอบที่สองรอบแรกนี่
กระบะสีขาวนี่รอบสองนี่กระบะสีดำ รอบแรกมาห้าคน โอ้เปลี่ยนรถด้วย
รอบสองมาสี่คนแต่ตำรวจคาดว่าเป็นกลุ่มเดียวกันแก๊งเดียวกัน
มาถึงก็มาเปิดประตูเขา เปิดประตูแล้วก็ถอยรถเข้าไป นี่
เห็นไหมคลิปนี้จะมีเสียงเห็นไหมเสียงสุนัขเห่าชัดเลย นี่นะแล้วเดี๋ยว ค่ะ
ตอนที่ถอยรถเข้าไปแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะ จะเข็นโรม้วน
สายไฟเนี่ยขึ้นรถเหมือนเดิม
ขอดูตอนด้านในเลยได้ไหมตอนที่กำลังเข็นอยู่นี่ฮะ แล้วเดี๋ยว
พนักงานของร้านเนี่ยของบริษัทเนี่ยทีนี้รอบนี้เขาบอกเขา
ตื่นแล้ว ออกมาดูดีกว่า มันเห่าอะไรทั้งคืน เออ เดี๋ยวดูทาง
มุมขวาบนไว้นะคะ มารอบนี้
กว่ามันจะเข็นขึ้นไปได้นะคะ หนักฮะ

เห็นยังเดินมาแล้วเนี่ย เห็นไหมนี่
คนงานเขาออกมานี่ไปแล้ว นี่นี่นี่ไปแล้ว ฟังเสียง

เพราะว่าถือว่าโอ้โหอุกอาจเหลือเกินมันกล้าจริงนะ มันต้องใช้เวลานานมากนะกว่าจะเอาไป นั่นน่ะสิ